ไปดูการล่อซื้อแล้วก็จับนะคะยาบ้ารายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครั้งนี้เป็นการทำงานร่วมกันของตำรวจสองจังหวัดค่ะก็สามารถจับตัวได้
แล้วก็ได้ของกลางเป็นยาบ้านับแสนเม็ดเลยนะคะรวมถึงยาไอซ์อีกหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นนาทีที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ
กับตำรวจสถานีตำรวจภูทรแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เข้าช้าจับนายปกรณ์อมรโรจน์ศิลป์
วัยสามสิบเก้าปีชาวตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
กับยาไอซ์หนึ่งกิโลกรัมไว้ได้นะคะ ก่อนหน้านี้ตำรวจสภ.สำโรงเหนือ
ก็ได้ประสานกับตำรวจสพแม่ริมว่าจับผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาเส
ติดบางส่วนได้แล้ว และจะนำตัวมาขยายผลเพื่อล่อซื้อ
จับนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่เชียงใหม่
ก็วางแผนนัดหมายส่งมอบยาเสพติดกันที่บริเวณริมถนนโชตนา
หน้าโรงพยาบาลนครพิงที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมค่ะ
ตกลงซื้อขายยาบ้ากัน ห้าสิบห้า มัตต์ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เม็ด
แล้วก็ยาไอซ์อีกหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
พอนายปากรเดินทางมาตามเวลานัดหมาย
ก็ถูกตำรวจของทั้งสองจังหวัดนำรถเข้าปิดล้อมแล้วก็ชาร์จจับทันที
รวมถึงยึดยาเสพติดของกลางเอาไว้ด้วย
นายปากรจำนวนต่อหลักฐานก็ยอมรับสารภาพค่ะ

ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่ามียาเสพติดประเภทที่หนึ่งก็คือยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ซึ่งทางตำรวจจะนำผู้ต้องหาไปแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานครวันนี้ค่ะ